เหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่จริงๆสำหรับเกาหลีใต้
เกิดขึ้นที่อีเทวอนนะคะ หลายคนไปสังสรรค์ ในช่วงของเทศกาลฮาโลวีน ครับ
ซึ่งก็เมื่อวานนี้จัดเป็นวันแรก
แล้วกลายเป็นว่าจากความอัดอั้นด้วยของนักท่องเที่ยวที่ช่วงนี้กำลังเดินทางไปท่องเที่ยว
สถานการณ์โควิดที่ดีขึ้นคนก็เลยแห่กันไปเยอะ
เพราะมันก็มีคำถามไงคุณ คิงว่า ทำไมถึงมีคนเยอะขนาดนี้อืม
ครับผมหลายคนอยากจะไปตามรอยซีรีส์ด้วยนะฮะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เห็นคนเยอะขนาดนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วการจัดงานในครั้งนี้
ส่วนใหญ่ร้านจะจัด แต่ตรงถนนที่มันเป็นถนนเส้นหลัก ค่ะ
หรือว่าตรอกซอกซอยเนี่ยเขาไม่ได้มีการจำกัดคนนะฮะ
คนก็เลยออกันไปเพื่อจะเข้าไปยังร้านที่เขามีการจัดงาน

จนอกชิดอกหน้าชิดหลังหลังชิดหลังกันแบบนี้แล้วหายใจไม่ออก
คือมันแทบจะไม่มีอากาศให้เราได้หายใจเลยคุณผู้ชม

อย่าไปพูดถึงว่าจะไปแล้วจะไปเต้นนะ
คือเอาแค่คุณจะเดินหรือขยับร่างกายของคุณเอง
คุณดูเนี่ยลักษณะนี้นี่คือผู้ชายคนนี้รูปร่างค่อนข้างสูงนะคะ
แล้วคือคุณดูสิผู้หญิงคนนั้นเห็นไหม
คือถูกเบียดจนหน้าเธอบี้เข้าไปแล้วเธอคงพยายามจะร้อง
ขอความช่วยเหลือดูสีหน้าของเธอ
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เราเห็นภาพของคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้

ครับ มันแน่นมากถ้าคุณผู้ชมยังนึกภาพไม่ออกในประเทศไทยนะคะ
นึกถึงช่วงงานสงกรานต์เช่นถนนสีลม ที่ปิดถนน ใช่
หรือถนนเข้าสารที่ปิดถนนเมื่อก่อนที่คนจะแน่นและเบียดกันแบบนี้

เดินแทบไม่ได้เนี่ย ไหลกันไปเรื่อยๆเนี่ยน่ากลัวนะครับ ค่ะ
นี่นะฮะแต่ว่าล่าสุดก็มาเกิดเรื่องเศร้าที่เกาหลีใต้
คนอยากจะไปกันเยอะย่านนี้เป็นย่านสถานบันเทิงชื่อดังด้วย
ใช่นะคะก็จะมีการจัดงานอยู่ที่นี่
ทีนี้หลังจากที่มีการอัปเดตนะคะ
คือยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
แล้วก็ยังมีคนได้รับบาดเจ็บอีกเนี่ยตอนนี้ แปดสิบสอง ราย
ยังไม่รู้ว่าตัวเลขจะพุ่งไปมากกว่านี้อีกหรือเปล่า
แล้วปรากฏว่ามีคนไทยเสียชีวิตหนึ่งคนด้วยนะคะ
สถานเอกอัครราชทูตได้รับรายงานจากตำรวจเกาหลีใต้ว่า
มีคนไทยหนึ่งคนที่เสียชีวิตจากเหตุโศกนาฏกรรม
วันฮาโลวีนที่ย่านอีแทวอนเมื่อคืนนี้นะคะ
ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตอยู่ระหว่างการประสานงานกับทางการเกาหลีใต้
เพื่อสอบถามรายละเอียดและแจ้งให้ญาติของผู้เสียชีวิตรับทราบ
พร้อมทั้งที่จะให้ความช่วยเหลือในการจัดการศพผู้เสียชีวิตต่อไป
สำนักงานบรรเทาสาธารณภัยของกรุงโซล
อย่างที่บอกรายงานยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดในช่วงเวลา เก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นคือ
ราย เป็นชาวต่างชาติ สิบเก้า ราย
รวมไปถึงชาวอุสเบกิสถาน จีนและนอเวย์
แบ่งเป็นผู้หญิงถึง เก้าสิบเจ็ด คนนะคะ และผู้ชายอีก ห้าสิบสี่ คน
โดยตัวเลขของผู้ที่รับบาดเจ็บอยู่ที่ แปดสิบสอง คนอย่างที่บอก
เทศบาลกรุงโซลบอกนะคะว่าได้รับแจ้งผู้ที่สูญหายจากเหตุการณ์นี้อีก สามร้อยห้าสิบห้า ราย
หัวหน้าหน่วยดับเพลิงของกรุงโซออกมาแถลงว่า
ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นเด็กวัยรุ่นและคนหนุ่มสาวในวัยที่อายุสักประมาณ ยี่สิบ กว่าๆเอง
และเขายังบอกแบบนี้ด้วยว่าการหาสาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้

หลังจากมีคนออกมาเข้าร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลวันฮาโลวีนมากกว่า หนึ่งแสน คน
แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่มีการจัดงานโดยที่คนที่จะมาร่วมงานไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัย
ซึ่งมันเป็นช่วงที่โควิดระบาดแล้วมันสถานการณ์ดีขึ้น
คืนวันเสาร์เขาบอกแบบนี้ว่าคนเป็นแสนเบียดเสียดกันไปในย่าน
ที่คุณคิงบอกย่านนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย
ครับผมผมขอลองกลับไปที่ภาพเมื่อกี้หน่อยได้ไหมฮะ
อันนี้คือตรอกนี้นะคุณผู้ชมจำภาพนี้ ไว้แล้ว ขึ้นวินโดว์ คู่ก็ได้ ค่ะ เออนี่
ค่ะ ตรอกนี้จะอยู่ข้างๆกับโรงแรมชื่อดังนะฮะ
ถนนเส้นนั้นตรอกนั้นแค่ สี่สิบ เมตรเองคุณขวัญคุณผู้ชม

เมตรถามว่ากว้างแค่ไหนถ้ายืนเรียงกันแบบนี้
ผู้ใหญ่ยืนเรียงกันเนี่ยหกคนคือเต็ม
ตรอกแคบและสั้นแต่มันเป็นจุดเชื่อมต่อ
ไปยังสถานีรถไฟใต้ดินบ้างล่ะหรือร้านต่างเห็นไหมฮะ

ด้านซ้ายคือตอนที่คนแน่นๆส่วนด้านขวาคือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้ว
แล้วพอมีคนเป็นลมเบียดเสียดล้มกันและเหยียบกันเนี่ย

จะทำให้มีคนเจ็บและคนตายได้มากมายมหาศาลขนาดนี้

คือพอเป็นสโลปแบบนี้พอมีหนึ่งคนล้ม

แล้วมันก็จะล้มเป็นโดมิโน

พอเราเอาภาพแบบนี้มาให้ดูด้านขวามือคุณผู้ชม
พอมันเป็นโล่งเราจะเห็นทันทีว่ามันแคบจริง

ถ้านึกภาพไม่ออกก็ลองไปคิดภาพ
มันจะคล้ายๆกับตอกข้าวสาร

ซึ่งเนี่ยค่ะพอมีคนไปเยอะๆกันถึงขนาดเป็นแสนๆ
ก็กลายเป็นมันก็เลยออกมาเป็นเหตุสลดแบบนั้น

กลายเป็นว่าพอล้มทับกันปุ๊บมันทับซ้อนกัน

หลายชั้นคนที่อยู่ด้านล่าง
ก็กลายเป็นเกิดอาการหายใจไม่ออกนั่นเองค่ะ

ส่งผลให้มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะคะ
นอกจากจะมีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
มันก็มาจากสาเหตุที่เขาหายใจไม่ออกหมดสติกันบ้าง
หลายคนเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ
มีคนแจ้งไปยังหน่วยกู้ชีพและเจ้าหน้าที่ฉุกเฉิน
คือต้องบอกว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยของเกาหลีใต้
เขาทำงานกันอย่างรวดเร็วพอสมควร
มาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วนะคะ
ปฐมพยาบาลคนที่หมดสติที่หัวใจหยุดเต้น

มีคนหมดสติเป็นร้อยคนจนเจ้าหน้าที่เองก็รับมือไม่ไหว
ต้องถึงขนาดร้องขอให้คนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
ใครที่ช่วยการประถมพยาบาลได้มาช่วยกันหน่อย
แล้วคนก็ตื่นตกใจยิ่งหนียิ่งออกยิ่งเหยียบทับกัน
นี่แหละค่ะแล้วอย่างแล้วคุณผู้ชมคะกลายเป็นว่า
เจ้าหน้าที่พอมันมีศพที่เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม
เขาก็จะเอาพลาสติกสีดำมาคลุมศพค่ะ
แล้วก็จะเป็นภาพที่เกิดขึ้นวางเกลื่อนถนนตรงนั้นเลย
ประธานาธิบดียุนซอกยอนนะคะแถลงความเสียใจนี้
ไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

สั่งลดธงลงครึ่งเสาและมีการประกาศไว้อะไรด้วยใช่ไหมคะคุณคิง
ทางด้านของนายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ก็มีการประกาศเพิ่มเติมล่าสุดนะครับ
ว่าการไว้อาลัยทั่วประเทศจะมีขึ้นตั้งแต่ในวันนี้
คือ สามสิบ ตุลาคม ยาวไปถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน
สถานที่ราชการทุกแห่งรวมไปถึงสถานทูตของทุกประเทศในเกาหลีใต้
จะลดทงชาติลงครึ่งเสา
ข้าราชการพนักงานรัฐทุกคนจะติดริบบิ้นไว้อาลัย
กิจกรรมที่ไม่เร่งด่วนจะถูกเลื่อนการจัดงานออกไปทั้งหมด
โดยเฉพาะกิจกรรมกิจการพวกงานบันเทิงรื่นเริงต่างๆตอนนี้
ขยับเลื่อนออกไปแล้วหรือบางงานยกเลิกแล้วนะครับ
เพราะมันกลายเป็นข่าวเศร้าก่อนที่จะมีการเฉลิมฉลอง
วันฮอลโลวีนที่จะมาถึงวันพรุ่งนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะแล้วแน่นอนว่ารัฐบาลเองก็บอกว่า
ช่วยเหลือด้านค่าทำศพของผู้เสียชีวิต
รวมไปถึงค่ารักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บทุกคนด้วย
แล้วก็จะเร่งสืบสวนหาสาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้
เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
สั่งการไปยังกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานอื่นๆ
ให้รีบล้อมคอกตรวจสอบการจัดกิจกรรมต่างอย่างที่คุณคิงบอก
เพราะอย่าลืมว่านี่ปลายปีแล้ว
อาจจะมีการเฉลิมฉลองแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ

ดังนั้นก็เลยอาจจะมาปลดปล่อยความสุขความสนุกกันในเทศกาลต่างๆ

ล่าสุดผมพยายามตรวจสอบไปยังสถานทูตไทยที่กรุงโซลในเกาหลีใต้เนี่ยนะฮะ
เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ที่เป็นคนไทยในตอนนี้ที่รายงานออกมา
แต่ยังไม่ได้มีการตอบรับชี้แจงเพิ่มเติม

เพราะทางการไทยเองก็อยู่ระหว่างการประสานติดต่อ
เพื่อจะแจ้งกับครอบครัวของผู้ตาย
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือในการจัดการศพอะไรต่างด้วย
ส่วนใหญ่คนที่เจ็บและคนที่ตายจำนวนไม่น้อยเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะ

แต่คุณรู้ไหมว่าทีนี้เนี่ยพอเรามาเห็นเหตุการณ์แบบนี้
คือคุณคิงก็ได้เปรียบเทียบได้เห็นภาพว่า
มันก็จะไม่ต่างจากช่วงสงกรานที่บ้านเรา

คุณเราเห็นเลยตัวดิฉันเองดิฉันเชื่อว่าคุณก็เคยไป

เอาจริงเราเองก็เดินเบียดแบบสุดเหมือนกัน
งานไหลอะไรแบบนี้คือเราจะสนุกไง
ในการเจอ เจอคนโดยที่บางทีเราไม่ทันได้คิดว่า ใช่

แล้วมันจะกระทบต่อร่างกายหรือสุขภาพเรา

ถ้าเราเกิดไปตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้

ดังนั้นไปหาคำตอบกันหน่อยว่าถ้าเราจะป้องกัน
คือณตอนนี้สาเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์
ที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากจากโศกนาฏกรรมที่อีแทวอนเกาหลีใต้

เพราะก็มีทั้งกระแสข่าวว่ามีก๊าซรั่วมีไฟไหม้ในร้านอีกจุดหนึ่ง

ส่วนใหญ่น้ำหนักก็คือมีการหายใจไม่ออก
เป็นลมล้มและเบียดและเหยียบกัน

เราไปอยู่ในสถานการณ์ที่มีคนแน่นๆในพื้นที่จำกัดจะทำยังไง

บอกว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ฮอลหรือสถานที่ที่มันจำกัด
คือคุณต้องมองและสังเกตทางออกฉุกเฉินเอาไว้ด้วยนะฮะ
เข้าไปที่ไหนก็ตามดูก่อนเลยทางออกฉุกเฉิน
สัญลักษณ์เนี่ยทางหนีไฟอยู่ตรงไหน
และสังเกตโดยรอบว่าพื้นที่นั้นเบียดเสียดแออัดเกินไปหรือเปล่า
ดูซิว่าในพื้นที่ที่เราไปอยู่หรือว่าข้างหน้าที่เรากำลังจะไปเนี่ย
มันคอขวดไหมมันแคบไหมเป็นที่ปิดมีทางออกจำกัดหรือเปล่า
เพราะอย่างจุดที่เกิดเหตุฝั่งหนึ่งคือเป็นผนังของโรงแรม
เป็นกำแพง โรงแรม ไปไหนไม่ได้ครับปิดตายด้านนั้นแล้วฮะ อา ใช่ค่ะ
ก็เหลือแค่ฝั่งทางออกด้านหน้ากับด้านหลังอ้าวแล้วด้านร้านล่ะ
ร้านเองเขาก็ไม่อยากให้คนเข้าไปแน่นในร้านเขาเหมือนกันครับ ใช่
เลยมีทางออกที่จำกัดมากและถ้ารู้สึกอึดอัดตั้งสติ
และคุณต้องตัดสินใจอันนี้ย้ำนะฮะ
ถ้าอึดอัดเมื่อไหร่ กลับทันทีไม่ต้อง ฝืนต้องเดินออกมาทันทีครับอ๋อ ค่ะ
แล้วต้องรักษาสมดุลร่างกายเอาไว้ด้วยนะฮะควบคุมการหายใจ
แต่ถ้าสมมุติเราอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ด้านขวาของจอ
คนเริ่มแน่นแล้วทำยังไงให้ยกมือตั้งกาดเหมือนเวลานักมวยเขาตั้งกาด
ทีมงานตัดภาพเข้ามาหาคุณคิงให้ให้ดูว่า
วิธีการทำเอามือขึ้นมาตั้งการ์ดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้คือ

ใช่ตั้งการ์ด เป็นเหมือน โล่กำแพง อ่ากันเอาไว้ เออ
ไม่ให้คนเนี่ยเข้ามาประชิดติดเราถึงหน้าอก ค่ะ
อย่างน้อยยังมีมือตรงนี้ที่แบบป้องกันเอา ไว้นะ ฮะ อาใช่กั้นเอา ไว้
อย่าให้ตัวเราเนี่ยไปติดรั้วหรือว่ากำแพง
แล้วเดินสไลด์ข้างลำตัวไปด้านใดด้านหนึ่งจะปลอดภัยกว่า

เพื่อจะได้รู้ทางหนีทีได้แล้วก็เอาตัวรอด

เพราะวันนี้พรุ่งนี้ในประเทศไทยเอง
หลายๆร้านหลายๆย่านก็จะมีจัดกิจกรรมฮาโลวีนเหมือนกัน

ดังนั้นอย่าละเลยหรืออย่าลืมเรื่องความปลอดภัยด้วย
ทั้งในส่วนของ ผู้จัดงานและคนจะไปเที่ยวงานนะครับ ใช่ค่ะ อืม

แต่ขอให้ทุกคนปลอดภัยก็แล้วกันนะคะดูแลตัวเองกันด้วยนะ